การขนส่งทางบกก็ได้มีออกคำสั่งนะครับให้ยุติการให้บริการแอปพลิเคชัน
แต่ว่าแอปพลิเคชันทั้งสองยังคงเปิดให้บริการ
ตามปกติท่ามกลางเสียงสนับสนุนของผู้ใช้บริการ
โดยบางคนบอกว่าสะดวกสบายราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยกว่าการใช้บริการ
จักรยานยนต์รับจ้างบางราย
เราจะไปตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจิรภาสุริสุขครับ
ราคาไม่เกิน ห้า บาท หรือมีสิทธิ์นั่งฟรี

ที่ยังจัดโปรโมชั่นอูเบอร์โมโต้
ให้ใช้บริการฟรีถึง ห้า ครั้ง
ในย่านพหลโยธินจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
กระแสโซเชียลส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย
ต่อการยุติบริการของสองแอปพลิเคชันนี้
เพราะมองว่ามีความสะดวกสบายราคาถูก
และปลอดภัยกว่าการใช้บริการจักรยานยนต์รับจ้างบางราย
โดยเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลและข่าวสืบสวน
ได้เปรียบเทียบค่าโดยสารระหว่างเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
และเรียกจากจักรยานยนต์รับจ้างโดยตรง
ปรากฏว่าอัตราค่าโดยสารผ่านแอปถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่ง
แต่กรมขนส่งทางบกยืนยันว่า
ทั้งสองแอปพลิเคชันเป็นการให้บริการที่ขัดต่อกฎหมาย
ไม่ได้ลงทะเบียนรถจักรยานยนต์สาธารณะ
และไม่เป็นธรรมต่อรถจักรยานยนต์สาธารณะ
ที่เข้าสู่ระบบการจัดระเบียบ
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
รวมถึงยังอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำของผู้มีอิทธิพล
เรียกเก็บผลประโยชน์จากการให้บริการ

จึงสั่งยุติการให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
แต่กรณีนี้เขาอาจจะไม่ได้ขายเสื้อกั๊กเสื้อวิน
แต่เขาดำเนินการอยู่เบื้องหลังนะครับ
จะมีผลประโยชน์ในเชิงใดก็ตามอย่างที่ผมเรียนนะครับ
จะมีผลประโยชน์เก็บกว่าคิวหรือไม่เราไม่ทราบ

ทำให้มีการดำเนินการผิดกฎหมายในรูปแบบเดียวกัน

เราถือว่าตัวการนั้นผู้อยู่เบื้องหลังนั้นคือผู้มีอิทธิพล

สามารถจับกลุ่มเจ้าของที่นำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล
มาให้บริการผ่านแอปได้ถึง หกสิบหก ราย
และหากพบการกระทำความผิดซ้ำอีก
จะถูกพักการใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีค่ะ
โทษสำหรับการนำรถจักรยานยนต์ส่วนตัว

มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาท
แต่งกายไม่ถูกตามประกาศกรมขนส่งทางบก

และไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ

ให้ผู้โดยสารใช้บริการรถจักรยานยนต์
ที่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เพื่อจะได้รับการคุ้มครองความปลอดภัย
และได้รับความเป็นธรรมด้านอัตราค่าโดยสารด้วยค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน